พาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปดูการฝึกซ้อม
ที่สำคัญอีกหนึ่งรูปแบบที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชม

นะครับกรมราชองครักษ์นั้นได้มีการมอบหมายให้

ในการที่จะเข้าไปร่วมฝึกอบรม
และฝึกซ้อมการทำหน้าที่เป็นสารถี ขับรถยนต์ ซึ่งเป็นรถยนต์พระที่นั่ง
การฝึกซ้อมรูปแบบแบบนี้จะเป็นอย่างไร
ในช่วงนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
กลวยที่วางไว้รอบรถยนต์คันนี้
ถูกนำมาใช้ทดสอบผู้เข้าร่วมฝึกอบรมข้าราชการตำรวจ
ผู้ทำหน้าที่เป็นสารถีประจำปี สองพัน
ได้เตรียมความพร้อมและหาจุดบอดของรถ
เพราะรถยนต์แต่ละประเภทจะมีจุดบอดที่แตกต่างกัน
เห็นได้ชัดเจนว่าผู้เข้าร่วมฝึก
ไม่มีใครสามารถมองเห็นกลวยที่วางกีดขวางอยู่
ขั้นตอนนี้จะช่วยฝึกทักษะให้ต้องตรวจรถทุกครั้ง
เพื่อความปลอดภัยก่อนที่จะเริ่มขับขี่
การฝึกอบรมตำรวจผู้ทำหน้าที่เป็นสารถีในการเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์
คัดเลือกตัวแทนในระดับชั้นสัญญาบัตร
จากทั่วประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวม หกสิบเอ็ด นาย
ส่วนรูปแบบการฝึกขั้นตอนแรก
ผู้สอนจะให้เริ่มต้นสร้างความคุ้นชินกับรถยนต์
เช่นการขับรถแบบสลาลอม
หรือการใช้เทคนิคบังคับพวงมาลัยให้เลี้ยวผ่านช่องทางคับขัน

ผู้ขับต้องหมุนพวงมาลัยแบบคล่อมแขน
เพื่อให้รถอ้อมกลวยที่ครูฝึกวางเอาไว้
และสายตาต้องมองไปยังกรวยที่อยู่ไกลที่สุด
สายตาที่ กำหนดให้ผู้รับการฝึก
นะครับ มองก็คือมองกลวยที่ไกลที่สุดนะครับ
ขั้นตอนถัดมาคือการหักหลบสิ่งกีดขวาง

จากนั้นจึงบังคับพวงมาลัยแบบคร่อมแขน

ส่วนการเข้าโค้งต้องบังคับรถให้เป็นเส้นตรงให้มากที่สุด
แต่หากเสียการทรงตัวหรือถลายลงจากถนนจะต้องตั้งสติควบคุมรถให้ได้
ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการฝึกรถลื่นถลายนะครับ
ซึ่งผู้ฝึกทุกนายจะต้องควบคุมรถเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรือถลายลงจากถนนนะครับ
นี่เป็นการจำลองรถลื่นถลายและเสียการทรงตัว
ถ้าด้านท้ายของรถสะบัดไปทางด้านขวาจะต้องบังคับพวงมาลัยไปทางด้านขวาด้วย
พร้อมยกคันเร่งเพื่อผ่อนเครื่องยนต์
ห้ามหักพวงมาลัยไปทางด้านซ้าย เพราะจะทำให้รถหมุนและพลิกคว่ำได้
เมื่อผู้ฝึกเกิดความคุ้นชินกับรูปแบบทั้งหมด
ขั้นตอนถัดไปผู้ทำหน้าที่สารถีจะต้องกล่าวถวายรายงาน
เช่นเดียวกับหลังเสร็จสิ้นภารกิจที่ต้องถวายรายงานสรุปอีกครั้ง
ตำรวจผู้ทำหน้าที่เป็นสารถีที่ผ่านการฝึกแล้ว
เมื่อกลับไปยังต้นสังกัด จะต้องนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนตำรวจในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ
ให้เข้าใจถึงขั้นตอนของผู้ทำหน้าที่สารถี
โครงการนี้นะครับเป็นโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
โดยท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้มอบหมายให้สำนักงานนายตำรวจราชประจำนะครับ
ฝึกข้าราชการตำรวจผู้ทำหน้าที่เป็นสารถีในขบวนเสด็จพระราชดำเนิน นะครับ
ซึ่งเราได้คัดจากข้าราชการตำรวจทั่วประเทศนะครับ
ผู้ที่มีโอกาสที่จะต้อง ถวายงานในการทำหน้าที่เป็นสารถี
ในกรณีที่ท่านเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์ใน ภูมิภาค
การเสด็จลงพื้นที่ต่างจังหวัด ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะรู้หมายกำหนดการล่วงหน้า
แต่บางครั้งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินส่วนพระองค์
การได้ฝึกเป็นผู้ทำหน้าที่สารถีจะทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถรับสนองงานได้
รวมทั้งยังสามารถนำเทคนิคการขับขี่รถยนต์อย่างปลอดภัย
ไปช่วยฝึกทักษะให้กับเพื่อนร่วมอาชีพได้อีกทางหนึ่งด้วยไพศาล เสาเกลียว